คุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูบรรดายอดมนุษย์

ยอดมนุษย์แทนแทนแทนแทน
ที่รวมตัวกันบนโลกมนุษย์ของเราเยอะมาก
อยากรู้ไหมว่ามารวมตัวกันทำอะไร
ทำอะไร นี่ไงคุณ โยกซ้ายโยกขวาใช่แล้วแหม มากันเพียบเลยนะคะ
เขามาออกกำลังกายกันนั่นเองค่ะ

One two three โอ้โหเตะยกขาสูงแหม น่ารัก

นี่คือเด็กรวมไปถึงผู้ปกครองของโรงเรียนสาธิต
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
เขาจัดกิจกรรม สาธิตมหัศจรรย์ เอาใหม่ครับ
แฟนซีมหาสนุกฟันรั่นแลนด์สองพันสิบเก้าขึ้นนั่นเอง
ก่อนที่จะวิ่งเขาต้องวอร์มร่างกาย

ซุปเปอร์แมนก็มาคุณพ่อคุณแม่ไง
ลูกกลัวลูกจะเขินแต่งตามด้วย

โนเสาร์ มาหมดเลยดูคุณพ่อคุณแม่เนี่ย โอ้

โจ๊กเกอร์ค่ะไม่ใช่โจ๊กหมูนะคะข้างหลัง

อันเชิญพระไตปิดกไปชมพูทวีปหน่อยค่ะ

ใช่แล้วพระถังสำจังก็มานะคะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
เอาล่ะอันนี้เป็นสีสันของงานเป็นบรรยากาศ
เปิดงานเสร็จก็ได้เวลาปล่อยบรรดาฮีโร่ทั้งหลายออกจากจุดสตาร์
แล้วไปบรรจบที่ชมพูทวีปใช่ไหม ไม่ใช่
แหม เพราะถังซำจังนำทีมไปเลยเงาะป่าก็วิ่งสิคุณวิ่งวิ่งวิ่งรออะไร

โอ้โหผมว่ามันเป็นงานที่รวมไม่ได้มั่วตัวมากเลยนะครับหลายเรื่องหลายราวมารวมกันในที่เดียว

เป็นแฟนซีเป็นงานวิ่งแบบแฟนซี

คุณค่ะนำทีมมาโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยะกุลนะคะ
รักษาการอธิบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วิ่งนำหน้าไปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
แล้วเด็กกับผู้ปกครองเขาก็วิ่งตามเนี่ยวิ่งกันอย่างสนุกสนานแบบนี้
กิจกรรมฟันรันแลนด์สองพันสิบเก้าวิ่งแฟนซีมหาสนุกเนี่ย
เขาจัดขึ้นเพื่อให้มีการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกาย
การสร้างความรักความสามัคคีกันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ที่สำคัญคือการใช้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ร่วมกันทำกิจกรรมในครอบครัวนั่นเอง
กิจกรรมดีแบบนี้๑ปีเขาจัด๑ครั้งนะคุณผู้ชม
เขาก็กำหนดการวิ่งออกเป็นสองระยะทางด้วยกันก็คือสองกิโลเมตร
กับ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ
เป็นการวิ่งแฟนซีที่แม่
สนุกสนานสวยงามปนความน่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิด้วย
ต้องส่งคุณชนะไปวิ่งด้วยนะคุณอยากแต่งตัวเป็นตัวอะไร
โอ้โหผมนึกไม่ออกจริงนะ
เพราะแต่ละคนเขาก็รวมมิกหลายเรื่องมานะ
ใช่มีมาหมดเลยนะไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมนนะมีซุปเปอร์แมนมีเซลเลอร์มูน
อะไรคะ ตือโป้ยไก่

มีผ้าถังซำจังแล้วไง คุณไปวิ่งได้เลยนะใส่ชุดสีชมพูด้วย

ไปรู้สึกไม่ดีแล้วไม่อยากไป

งานแบบนี้เยอะนะสนุกสนานกันไป
เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพของน้องหนูแล้วก็ครอบครัวกันด้วยนะคะ